ไม่เป็นอันทำมาหากินกันเลยเขาบอกแบบนั้น
เขาบอกเขาเห็นกระสือลอยมาจากต้นตาน

นี่ไงเขาเห็น มันออกจากต้นตะนอดลงไปอีกแล้ว สีแดงเออนั่นแหละ เมื่อสักครู่เห็นไหมคุณผู้ชม

อะไรกันคุณผู้ชมลองคอมเมนต์มาหน่อย

ลองบอกมาหน่อยนะฮะแต่ชาวบ้านคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย

เจอทุกปีหน้าบ้านเลย
ของแตกคนเลี้ยงเอาไม่อยู่

หน้าบ้านผมเลยมีแต่คนเท่าคนแก่
ที่บ้านที่รู้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ

ต่อมาครับเจ้าของคลิปก็เลยพานักข่าว

เขาก็เชื่อเหมือนกันว่านั่นน่ะกระสือ
เชื่อว่าเป็นกระสือออกมาจากต้นตานกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
ลักษณะของดวงไฟเขาบอกว่ามันจะเป็นลอยออกมาเป็นคู่นะครับ
ตอนฝนตกหรือว่าตอนช่วงต้นฝนของทุกปี
เห็นแบบนี้มานานกว่าสิบปีแล้วนะ
สิบปีแล้วที่เห็นแบบนี้แต่ช่วงหลังหลังเนี่ย
กระสือดุมาไล่ชาวบ้าน
ชาวบ้านวิ่งหนีแทบไม่ทันจนจับไข้หัวโกรนเลยเขาบอกแบบนั้น
เล่าให้ฟังหน่อยมันยังมายังไง มันก็เป็นไฟมันก็ไล่มา เราวิ่งมันก็ไล่ตามจนเป็นไข้เลย เป็นไข้หัวโกรนเลย ฮะ แต่ส่วนมากก็จะออกมาทั้งมาเป็นคู่ใช่ไหมมาสอง คู่ไม่ไม่ออกเดียวนะเป็นคู่ แน่นอนแล้วครับเรื่องของความ
เชื่อเรื่องของสิ่งเหนือธรรมชาติแบบนี้

จิลกูรูกุมารทองเครื่องรางของขลังเนี่ย
โพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาพดวงไฟสีแดง

แต่มาทุกปีดวงไฟณจังหวัดบุรีรำครับ
ค่ะ แต่พอเรานำเสนอเรื่องแบบนี้นะคุณผู้ชม
เราต้องควบคู่ไปด้วยเรื่องทางวิทยาศาสตร์

ถ้าอาจารย์ออสมานี่จบเลยนะ

ฟังอาจารย์ออสควบคู่ไปด้วยก็แล้วกัน อาจารย์ออสก็ให้เหตุ
ผลทางวิทยาศาสตร์ว่าไอ้ไฟสีแดงที่ชาวบ้านเห็นเนี่ย

หรือไม่ก็อาจจะเป็นโคมลอยตรวจสภาพอากาศ

หรือจะเป็นวิญญาณของกระสือนะ
อาจารย์ออสหรือว่าคุณวีรชัยพุทธวงศ

ค่ะ โอ้แต่ถ้าสำหรับกระสือตอนเด็กนะ

ถอดหัว ค่ะ น่ากลัวจริง